ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีกันหน่อยนะ
สักประมาณตีสี่ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่วัยรุ่นสองกลุ่มค่ะ
กลุ่มหนึ่งมีสักประมาณ แปดถึงเก้า คน

เขาทะเลาะวิวาดกันและสุดท้ายเปิดฉากยิงกันนะคะ
ทีนี้ตำรวจลงพื้นที่ไปสอบปากคำไปสอบถาม
คนที่อยู่ในจุดเกิดเหตุแล้วก็เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าก็น่าจะเป็นเรื่องของการเขม่นกันแหละค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีวี่แววว่าเขาจะมีเรื่องกันนะ
แต่ว่าพอเขาเข้าไปในร้านเนี่ยเหมือนเขามองหน้ากัน
แล้วสุดท้ายเขาก็ทะเลาะกันแล้วก็เปิดฉากยิงกันอย่างที่บอกไปเนี่ยนะคะ
หลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ลงพื้นที่ค่ะ
เป็นตำรวจสพคลองหลวงนะคะลงพื้นที่ไปกับมูลนิธิปอเต็กตึง
ไปตรวจสอบเหตุยิงกันตายหน้าร้านข้าวต้ม
ริมถนนเรียบคลองแอล หนึ่งถึงสอง ตำบลคลองหนึ่ง
ในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุไปพบกับ นายวารุธทิมประทุมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ไปพบนายวารุธเนี่ยคุณผู้ชมสภาพคือเป็นศพนอนคว่ำหน้า
เสียชีวิตอยู่ริมถนนหน้าร้านข้าวต้ม
ไปตรวจสอบพบบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาด
เข้าที่บริเวณใต้ตาด้านขวาหนึ่งนัดกระสุนเนี่ยฝังในเลยนะคะ
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนก็คือนายนัทธวุฒิโลกขุนพรมอายุยี่สิบหกปีค่ะ
คนนี้ถูกยิงเข้าที่บริเวณก้น
ส่วนอีกคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บจากการก่อเหตุครั้งนี้
ก็คือนางสาวจันเพ็ญช้างนอกอายุสามสิบห้าปี
นางสาวจันเพลถูกยิงเข้าที่ศีรษะแล้วก็ขาได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่นะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วกู้ชีพเทศบาลเมืองท่าโขลง
ก็ต้องนำตัวทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยพอไปตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ยก็ไปพบกระสุนปืนขนาด เก้า มิลลิเมตร
ตกอยู่ใกล้กับผู้ตายหนึ่งนัดรวมถึงพบปลอกกระสุนตกอยู่ณบริเวณเดียวกัน
สักประมาณอีกจำนวนหกปลอก
ทีนี้ตำรวจเขาก็ไปสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์ที่อยู่ในบริเวณนั้นน่ะนะสภ.

คนที่เห็นเหตุการณ์ให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายมากับเพื่อนสักประมาณ แปดถึงเก้า คนค่ะ
ก็มานั่งทานอาหารที่ในร้านข้าวต้มจุดเกิดเหตุสักประมาณครึ่งชั่วโมง
แต่ระหว่างที่เรียกเช็คบินก็คือเรียกเก็บเงินเนี่ยนะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุมาสักประมาณอีกหกคนค่ะเดินเข้าไปในร้าน
แล้วเกิดการเขม่นกันขึ้นจนกระทั่งมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ก่อนที่จะออกมานอกร้านนะคะมาทะเลาะวิวาทกันต่อ
แล้วสุดท้ายก็มีเสียงปืนดังขึ้นนับแล้ว

จากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุก็วิ่งขึ้นรถเก๋งกับรถกระบะแล้วก็ขับหลบหนีไป

ก่อนที่จะใช้ปืนยิงกันเนี่ยใช้ขวดตีกันก่อนทุบกันก่อนนะฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ต่างคนต่างวิ่ง
ในขณะที่วิ่งเนี่ยก็เอาปืนเนี่ยมาจ่อยิงอีกกลุ่มหนึ่งด้วยเนี่ยนะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุนะคะภรรยาของผู้เสียชีวิตก็เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุ

สามีตอนนี้อยู่ระหว่างตกงาน
ก่อนเกิดเหตุออกจากบ้านไปหาเพื่อนแถวสุเหล่า
แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้สุเหล่าคือมันอยู่ตรงไหน
กระทั่งมีญาติโทรศัพท์มาบอกว่าสามีถูกยิงเสียชีวิต

พนักงานสอบสวนได้มีการสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็มีการเก็บหลักฐานในจุดเกิดเหตุ
หลังจากนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็จะต้องตรวจสอบเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ติดตามจับกลุ่มคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ